ที่ผ่านมาที่สมุทรปราการเนี่ยนะคะเพราะว่ามีนายจ้างเนี่ย
เขาเอาแรงงานเมียนมาจากสมุทรสาครแล้วก็เอามาทิ้งเอาไว้อะ
คือเอาแรงงานใส่รถเก๋งมามาปล่อยทิ้งไว้ที่บาง
เราเห็นเราสงสารเขานะเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนเรา
เขาก็เป็นคนเพียงแต่ว่าเขาเป็นแรงงานต่างด้าวไง
ถูกต้องแต่หลายคนกังวลไงว่าพอเกิดกรณีแบบนี้เนี่ย
แล้วยิ่งมาจากจุดไข่แดงจุดศูนย์กลางของการแพร่ระบาดด้วย
แรงงานสิบสี่ชีวิตนี้จะติดโควิดไหมแล้วมันจะเป็นการแพร่เชื้อหรือเปล่านะคะ
โดยแรงงานเมียนมาทั้งชายหญิงเลย สิบสี่ คนเนี่ยค่ะ
เป็นผู้ชายเจ็ดผู้หญิงเจ็ดมีข้าวของดูสิกระโปรงกระเป๋าสัมภาระต่าง
ยืนแบบไม่รู้จะไปไหนต่อดีบางคนก็นั่งเมอ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไปถามนะ ไปสอบถามอ้าวเธอมาจากที่ไหน
เป็นแรงงานต่างด้าวพอรู้ชาวบ้านเขาเริ่มกังวล
แล้วพอรู้ว่ามาจากมหาชัยอีกโอ้โหทีนี้ชาวบ้านเขากลัวเลยค่ะ
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเลย
พอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยนะคะก็ไปสอบถามแรงงานเมียนมากลุ่มนี้
ซึ่งทางแรงงานเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าพวกเราเนี่ยเดินทางออกมาจากมหาชัยจริง
เพราะว่านายจ้างไล่ออกมาไล่ให้ออกจากโรงงานผลิตพลาสติก
แล้วเขาให้เหตุผลไงว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาตรวจโรงงาน
แล้วก็บอกแรงงานนะว่าต้องรีบเก็บข้าวของภายในสิบนาที

ตอนแรกแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้เขาจะไม่ยอมมานะ
เพราะว่ารู้ไงว่าทางรัฐบาลเองก็ประกาศ
ไม่ให้แรงงานออกนอกพื้นที่ไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงาน
แต่ว่านายจ้างบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องไป
ไปทำงานที่สวนสับปะรดที่ระยองชั่วคราวก่อน

ทีนี้แรงงานต่างด้าวทั้งหมดเขาก็เลยยอม
แล้วก็ขึ้นรถมา ระหว่างทางเนี่ยแทนที่คนขับรถนะ
จะไปส่งให้ไปทำงานที่สวนสับปะรดที่ระยอง
ตามที่นายจ้างบอกใช่ไหมปรากฏว่าคนขับรถถาม
ว่าที่ขึ้นรถมาเนี่ยมีญาติอยู่ที่ไหนบ้าง
หลังจากนั้นค่ะก็ทยอยปล่อยแรงงานต่างด้าวลง
ตามจุดต่างให้แรงงานต่างด้าวไปหาญาติ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าตอนที่ขึ้นรถออกมาจากมหาชัยเนี่ย
มี ยี่สิบสาม คนนะคะ เสร็จแล้วปล่อยตามจุดต่างๆ ครับ
ผ่านตรงไหนปล่อยลงปล่อยลงจากยี่สิบสามเหลือสิบสี่คน
คนนี้ทำไมไม่ปล่อย เพราะว่าสิบสี่คนนี้โทรไปหาญาติแล้วนะ
แต่ญาติบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ต้องมาอยู่กับฉัน
คือกลัวไงว่าจะเอาเชื้อโควิดมาระบาด
ไม่รู้ว่าเขาติดเชื้อหรือเปล่าแล้วกลัวว่าจะผิดกฎหมายไทย
ก็เลยทำให้ญาติของแรงงานเมียนมาสิบสี่คนเนี่ย
เหมือนกับปฏิเสธ
ทีนี้ทั้งสิบสี่คนก็เลยโดนคนขับรถ
เอามาปล่อยทิ้งเอาไว้ที่บางพลี
แล้วรถทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ขับหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ
โรงงานพลาสติกเขาไล่เรามา

เขาไล่มาเขาบอกว่าตำรวจเขาจะมาตรวจครับ

คนพวกบริษัทพวกคนไฟไฟบุคคลนะครับ
ฝ่ายบุคคลบอกว่า มาบอกแล้วก็เจ้าของโรงงานโทรมาคุยบอกว่า
ไม่ให้ใครไม่มีไม่ให้ใครอยู่เลยครับ ให้ออกให้หมดเลย
ออกให้หมดเลยเรายืนยันไหมว่าเขาพูดอย่างนี้เลย

เราก็ไม่ไปไหนเราไม่มีที่ไปไหนเราก็ไม่ไปไหน
พรุ่งนี้เช้าเขาก็หาจัดที่ให้ที่ไปสวนสับปะรดระยองครับ

ครับผมถึงน้ำปั๊บเขาก็จะให้กระจายว่า
ใครมีย่าใครมีพี่น้องไปอยู่กับญาติพี่น้องกันครับ
เราทำงานที่โรงงานนี้มานานหรือยังโรงงานในสมุทรสาคร

วิกแสดงว่าเราเพิ่งมาจากพม่าดิ
ไม่ใช่ครับผมย้ายมาจากที่อื่นครับ

แล้วตอนเข้ามาที่พวกที่ไม่มีบัตรเราเข้ามาทางไหนกันอะ
อันนี้เขาเข้ามานานแล้วว่าเขามาทางแม่สอดบ้าง

กลุ่มนี้เข้ามาทางด่านแม่สอดกับสังขระบุรีนะ อืมก็เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมฟังแล้วก็ตกใจนะ
เพราะว่าที่โรงงานเขามีแรงงานต่างด้าวเป็นร้อย
แล้วทยอยปล่อยออกมาเนื่องจากเจ้าของกลัวถูกจับไง
สมมุติสมมุตินะคะถ้าเกิดว่ามีแรงงานติดโควิดสิบเก้า
แล้วปล่อยออกมามันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการปล่อยแรงงานเถื่อน
เข้ามาทางแม่สอดจังหวัดตากสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะ
แต่ว่าทีนี้เบื้องต้นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของสมุทรประการ
ก็นำตัวแรงงานเมียนมาทั้ง สิบสี่ คนเนี่ยก็มีพาสปอร์ต หก คน
ส่วนอีกแปดคนไม่ได้มีเอกสารอะไร
ก็ขึ้นรถไปเอาตัวไปดูแลในสถานที่ที่เหมาะสม
แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการการตรวจเชื้อ
ทีนี้จะต้องตามเจ้าของโรงงานที่เอาคนงานมาปล่อยทิ้งไว้
มาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
รวมถึงตอนแรกเนี่ยคือเขาบอกขึ้นมา ยี่สิบสาม คนใช่ไหม
แล้วตอนนี้เหลือสิบสี่คนแล้วที่เหลือ ที่เหลือเอาอีกเก้าคน นั่นน่ะสิ
ไปไหนล่ะ เออที่บอกว่าไปอยู่กับญาติแล้ว

ก็มีการโพสต์ข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าตอนนี้เจอแรงงานที่นายจ้างเอามาปล่อยทิ้ง

ในข่าวเราเล่าว่ามานั่งรออยู่ตรงนี้นี่สิบสี่คนใช่ไหม
เจอเพิ่มอีกสามรวมเป็น๑๗
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างไปรับตัวแรงงานที่เจออีกสามคนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
จะเหลือหกในกลุ่มของยี่สิบสามคนนี้
และไม่รู้ว่าหกคนนั้นไปถูกทิ้งไว้ที่ไหนอย่างไร
แล้วติดโควิดหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ยังไงก็ต้องดำเนินการกับเจ้าของโรงงานและคนที่เอาแรงงานนั้นไปปล่อยทิ้งด้วย
เพราะถือว่าทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนนะครับ
ก็ทำให้จะต้องมีการเอาเขาเรียกว่าเอาเส้นกั้นแนวมากั้นไว้
แล้วเดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้เจ้าหน้าที่เขามีการพ่นฆ่าเชื้อ